เพราะว่าเมื่อวานนี้เธอออกมาร้องห่มร้องไห้
อัดคลิปบอกว่าอยากจะตายอยากจะฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเธอเนี่ยไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปประกันตัว

นี่คือเอมมี่แม็กซิมคุณผู้ชม

ไปขอยืมเงินเสียโป้ทั้งหมด

เอมมี่เนี่ยเขานัดเสียโป้ไปรับเงินที่ออฟฟิศ
แถวออฟฟิศเสียโป้แถวศาลายานะคะ

ก็คือไปเนี่ยสภาพแบบโอ้โหน่าสงสารมาก
หน้าไม่ได้แต่งนะ แล้วเขาบอกว่า

แต่ไปถึงเสียโป้ไม่อยู่
ก็คือเสียโป้ไปปลอยเปรตด่วนนะคะ
แต่ว่าแม่ของเสียโป้ก็ทำหน้าที่แทน
คุณแม่ของเสียโป้ก็ให้ไปเลยห้าหมื่นห้าพันบาท

เอมมี่ก็เลยเปิดใจทั้งน้ำตากับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่าเงินก้อนนี้นะจะต่อชีวิตของเธอจริง
เงินประกันของเธอแต่ละคดีเนี่ยหลายแสนมากเลยนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเธอต้องจ่าย
ก็คือวันพรุ่งนี้เธอจะเอาเงินจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย

ก็คือลดลงมาจาก เจ็ดหมื่น บาท

เขาก็เลยลดให้เหลือประกันตัวเพียงแค่๕๕๐๐๐บาทเท่านั้น
จาก เจ็ดหมื่น เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะนำเงินนี้ไปประกันตัวนะคะ

จริงเอาตรงเอมมี่เป็นคนที่เกลียดการฆ่าตัวตายมากเลย
คนฆ่าตัวตายคือแบบโง่มาก
จนวันที่บ้านโดนตัดน้ำบ้านโดนตัดไฟ
ลูกไม่มีเงินไปโรงเรียน
มันเลยทำให้เอมมี่รู้สึกว่าวันนี้ เอมมี่ตายทั้งเป็นแล้วนะ

จากวันนี้ไปคนที่โกงเอมมี่ก็เจอกัน

บ้านไม่มีไฟหนูอยู่ได้

เออให้ไปเลยค่ะไม่ต้องคืน
แอบกิ๊กกักกันหรือเปล่าเป็นน้อยอะไรกันหรือเปล่า
ถึงให้เงินไปแบบฟรีห้าหมื่นห้าพันบาทเลยอะค่ะ
กับเสียโป้ก็ไม่ได้เป็นกิ๊กเป็นน้อยเป็น
ไม่ใช่เลยเฮียขอบคุณค่ะ
โป้ไม่ได้เป็นอะไรกับเอมมี่เนอะ

ไม่มีเนาะ ทำไมอะ เฮียบอกว่าหนูไม่ใช่สเปค หนูตูดเล็กเฮียด่าตลอดไอ้ตูดเล็ก
ไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้กิ๊กกักกันอย่างที่เคยมีข่าวออกมา
แต่ว่าก็คือเหมือนเอมมี่ก็เคารพนั่นแหละนับถือ
เรียกว่าเฮียเหมือนเป็นพี่น้องกัน
ก็เลยยืมเงินเฮียแต่เฮียบอกเอาไปเลยให้
เดี๋ยวเราติดตามว่าเอมมี่จะเอาเงินไปประกันตัวแล้วจะยังไงต่อไป
โป้คนจริงเหมือนกันนะก็ช่วยเหลือน้องในวงการ